ไปดูคดีนี้ฮะตำรวจบุรีรำเนี่ย
นำตัวผู้ต้องหาเป็นหลานแท้นะ

ฆ่ายายของตัวเองอายุเจ็ดสิบห้านะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือถูกญาตินะฮะโอ้โหโกรธสิ
ฆ่ายายได้ยังไงกรูเข้าไปรุมประชาธรรมนะครับ
ญาติของนางปวดอายุเจ็ดสิบห้าปี
กรูเข้าไปรุมประชาธรรมนายจำเริน
หรือว่าดันหลานแท้เลยครับอายุหกสิบห้า

ผู้ต้องหาใช้ไม้ไผ่กระหน่ำตีนางปวด

ช่วงคืนของวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาทำแผน

จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาไปขังไว้ที่สพสตึก

สร้างความมึนงงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
จากผู้ก่อเหตุเป็นหลานชายแท้ครับ

แล้วก็เป็นคนเลี้ยงดูป้อนข้าวป้อนน้ำยายปวดเนี่ย

เนื่องจากลูกหลานของนางปวดคนอื่นเนี่ย
อยู่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
พี่จำเรินพี่ทำทำไมเนี่ยพี่ทำทำไมเอาฟังฮะ
ในเมาจงรำคนนี้อายุ๔๕
เป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ปกติก็นับถือนะนับถือในจำเรินเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเหมือนเป็นพี่ชายคนนึงนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไม่คิดจะโกรธแค้นนะ
เพราะทั้งหมดพี่น้องกันแต่เสียใจ
เสียใจจริงว่าทำไมถึงกล้าทำขนาดนี้
เพราะบ้านเมืองมันมีขื่อมีแปร
จากการสอบสวนชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่า

เรื่องนี้มันจะสรุปได้เลยว่าที่แท้แล้ว

คือวันเกิดเหตุนายจำเรินอ้างว่า
มาพบศพของนางปวดโดยบังเอิญ

จากนั้นก็เป็นคนไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านซะด้วย
เท่าที่ทราบนะครับจากชาวบ้านนางปวดผู้ตายเนี่ย

แล้วเคยดุด่านายจำเรินเป็นประจำ
ซึ่งอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้นายจำเรินเนี่ย
ก่อเหตุตียายของตัวเองตายก็ได้
ประกอบกับจำเรินก็เมา

คราวนี้เมาทั้งยายหลานคลองสติไม่อยู่กันนะฮะ
เรื่องต้นนะครับตำรวจตั้งข้อหานายจำเริน
ฐานทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เตรียมส่งอายการฟ้องศาลดำเนินคดีต่อไป
เรื่องนี้นะไม่มีเหล้าไม่เกิดขึ้น
นัทพงศ์ฟันทงเลยแต่นี่แหละเมาทั้งคู่